ไปดูไดโนเฉา

ไดโนเสาร์มาแล้วนะคะไปดูกองทัพไดโนเสาร์กันที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่จังหวัดเชียงใหม่
เด็กเขาตื่นเต้นสนุกสนานกรี๊ดกราด
ว้าวไปดูซิว่าไดโนเสาร์เขาน่ากลัวหรือว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ

แปลงร่างเป็น เรนเจอร์ เป็นไดโนเสาร์ ผมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าไอ้ ไอ้การ์ตูนเรื่อง ทำไม
นี้เนี่ยนะไอ้จูเรนเจอร์ผมชอบมากขบวนการห้าสีที่สามารถแปลงร่าง

ผมชอบสีแดง ฉันชอบสีชมพู ดิฉันชอบสีสะเกต อันนี้อันนี้ไปเชียงใหม่ ค่ะเดี๋ยวศรีสะเกษเดี๋ยว ไปเชียงใหม่กันดีกว่าคุณผู้ชมแหม นะเด็กๆเนี่ยเขาแบบสนุกสนานกรี๊ดกราดกันมาก เอาเหรอ ชอบทุกสีเลยเอายังไงบ้าง
กำปู่ไดโนเสาร์ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนาที่ทางสวนพฤษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจตำบลแม่แรมอำพมแม่ริมจังหวัดเทียงใหม่เขาจัดขึ้นนะคะครับภายในงานเขามีกิจกรรมมากมายให้น้องน้องหนูหนูมาเปิดประสบการณ์แล้วก็สร้างความสนุกสนานจูเรนเจอร์พร้อมเรียนรู้ไปกับเราไดโนเสาร์ว้างเพ
จาจูลันจาเอ้ยเอ้ยกูจะพูดถึงเจ้าตาจูโ จูลันจา เดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วพอแล้ว คุณผู้ชมบอกคุณทำได้ทุกอย่างเลยยกเว้นร้องเพลงนะคะ
มาเปิดประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ไปกับเหล่าไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
น่ารักมากจริงแต่ที่เป็นสีสันที่เด็กเห็นแล้วต้องตื่นตาตื่นใจมากก็
เดี๋ยวไปดูกัน คือบรรดา นี่เหล่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยักษ์
กยักษ์ กระพริบตาได้ด้วย

แต่มันต้องมาแบบนี้ จริงไดโนเสาร์อะ

เขาเดินไปจับไปกอดได้เลยค่ะ
มายหลายสายพันธุ์ไว้ตามจุดต่างในสวนพฤกษศาสตร์นะ

ใช่เห็นแบบนี้แล้วแหมไม่อยากให้พลาดเลย
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็หนีลูกไปเที่ยวกันได้

ก็ได้พาเด็กไปเปิดประสบการณ์ใหม่กันได้นะคะ
งานเขาจะจัดไปจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมเลย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมง
ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
จูลันจาจูลันจา
เดี๋ยวคุณดูหน้าไดโนเสา

ตาครึ่งมองอย่างนี้

เขาจะมีเกี่ยวกับพันไม้เยอะแยะหลายอย่างมาก
ฉันเคยไปชอบมากแต่ยังไม่ไปเจอไดโนเสาร์
เขาจัดงานอยู่รีบไปถึงสิบห้า

คมนี้พ่อแม่พี่น้องพาเด็กลูกหลาน

ตื่นแล้วจ้า
ไม่ต้องจูเลนเจอร์ละ พักดีกว่า